สกลนครครับคนที่นับถือผีเขาจะออกมาทำพิธีแบบนี้กันครับ
เอาล่ะที่เห็นเขามากันเยอะแล้วมาทำพิธีกันเนี่ย
นี่เขาเรียกว่าประเพณีเลี้ยงผีหมอยาว
เป็นงานประจำปีของหมู่บ้านบ้านหนองเหียนตำบลเหล่าโพนค้ออำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร
เอางี้คนที่เขานับถือผีในหมู่บ้านนะเขามาร่วมกันทำพิธีกับแม่เมือง
เพื่อเป็นการปกปักรักษาตนเองจากสิ่งที่ไม่ดี
ชาวบ้านเขามาพร้อมกับอะไร ดอกไม้สองกำมือ ลำกันไปอย่างนี้ อืม เออ
มันจะมีเสียงแคนเสียงดนตรีให้จังหวะแบบเพลงอีสานตามประเพณีโบราณเลยล่ะครับ
ผีหมอยาวเนี่ยเป็นความเชื่อของคนอีสานนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางจังหวัดที่อยู่ในตอนบนของอีสาน
ก็คือมีสักสี่จังหวัดได้ก็คือสกลนครมุกดาหารกาลสินนครปฐม
เขาบอกว่าจะช่วยในการรักษาผู้ป่วย ออกไปนครพนม นครพนม
แล้วก็จะเป็นการช่วยกันรักษาคนที่เขาป่วยป่วยจากอะไรป่วยจากโรคที่มันไม่มีสาเหตุ
เอางี้ละกันคุณผู้ชมครับสาเหตุที่หมอยาวเข้าไปตามบ้านต่างเนี่ยตามความเชื่อนะ
คนที่ป่วยนั้นจะไปทำในสิ่งที่มันผิดหรือเปล่าผิดอะไรผิดฮีดผิดคอง
งงกันดิฮีดคองคืออะไรเอาบอกตรงผมก็ไม่รู้จักแต่ทำความรู้จักไปพร้อมๆกัน
ฮีดก็คือจารีดคองก็คือการใช้ชีวิตภายใต้การอยู่ร่วมกันในสังคม
ก็คือผิดผิดประเพณีผิดคล้ายผิดผี
อารมณ์ประมาณนั้นเอางี้ละกันพอหมอยาวเขาไปถึงเนี่ยก็ไปสื่อสารกับผีนะ
ที่มาทำไม่ดีกับคนที่ป่วยนั่นแหละ
พอรู้แล้วว่าเกิดจากสาเหตุอะไรหมอยาวก็จะใช้วิธีการต่าง
บอกให้รักษาแบบนั้นแบบนี้นั่นเองนะครับเรียกว่าเป็นการรักษาแบบหมอยาว
เป็นการรักษาแบบตามความเชื่อ แต่อย่างนี้เอามาให้ดูกันเนี่ยเป็นเรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ